หลายคนช่วงนี้ไม่กล้าออกจากบ้านเลย มาอีกแล้วความรู้สึกนี้
ความรู้สึกที่ทำให้เราไม่กล้าออกจากบ้านนะคะเพราะหลายคนจำเป็นจะออกจากบ้าน
ก็มีความกังวลฉันล้างมือหรือยังเออ
ฉันลืมใส่หน้ากากอนามัยหรือเปล่า ฉันลืมหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
แล้วแถวนี้มีโควิดหรือเปล่ากังวลไปหมดเลยตอนนี้คุณ
คือเหมือนตอนนี้เขาบอกว่าไม่รู้แล้วว่า
มันแพร่ไปอยู่ตรงจุดไหนไปที่ ใครบ้างเพราะว่ารอบนี้ ค่ะ
ไปทั่วทุกวงการจริงนะบันเทิงกีฬารัฐบาลรัฐมนตรี
ไฮโซคนเที่ยวนักเที่ยวโอ้โหคือมันมันทั่วทุกกลุ่มคนเลยอะ
และยิ่งน่ากลัวมากยิ่งขึ้นในช่วงสงกรานนี่แหละ
ว่ากลุ่มที่ติดโดยที่ยังไม่รู้ตัวเนี่ย
ยังไม่แสดงอาการเนี่ยจะไปถึงไหนบ้างนะคุณนะ
คือวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจำนวนผู้ป่วยสะสมของประเทศไทยแตะ สามหมื่น รายแล้วนะคะ
แล้วก็แน่นอนก็หลายคนก็เรียกร้องกันหลายอย่างแหละว่าตกลงจะเอายังไงมาตรการเป็นแบบไหน
และที่สำคัญที่คนเรียกร้องมากที่สุดก็คือเปิดเผยไทม์ไลน์หน่อยได้ไหม
รัฐมนตรีต่างหรือว่าผู้ที่มีเป็นข้าราชการมีหน้าที่ที่ต้องทำอยู่ในคณะรัฐบาลอะ
เปิดเผยทำลายให้ฟังหน่อยได้ไหมอย่าบอกแต่กับคุณหมอสิ
เพราะว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันจะต้องเปิดเผยต่อสาธารณชน
เพื่อให้สาธารณชนเขาได้ระมัดระวังตัวอืม
นี่คือความหมายของการให้เปิดไทม์ไลน์นะ อะไปดูคุณศักดิ์สยามชิดชอบกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าชื่อเขาขึ้นเทรนด์ติดแฮชแท็กในทวิตเตอร์เลยเพราะคนเรียกร้องมากเหลือเกินว่า
ท่านคะเปิดไทม์ไลน์ให้ดูหน่อยค่ะท่านบอกว่าท่านไม่ได้ไปเที่ยว
แต่อยู่อยู่ท่านไข้ขึ้นแล้วก็ท่านผลตรวจเป็นบวก
ซึ่งจริงท่านก็บอกเลยว่าท่านติดจากทหารคนสนิทที่อยู่หน้าห้อง ใช่
ว่าคนนั้นเขาเป็นแล้วท่านก็ทำงานใกล้ชิด
เอาดูความคืบหน้าก่อนละกันล่าสุดนี้ท่านเป็นคนส่งภาพนี้ให้เราเองนะคะ
เป็นการพูดคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ท่านเซลฟี่มาส่งมาบอก
วันนี้ สามสิบหกจุดหก องศาเซลเซียส ไข้ลดแล้ว
อาการก็เป็นปกติแล้วออกซิเจนในเลือด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หายใจเองได้แล้ว
ทีนี้คือตอนนี้มันมีข่าวลือออกมาหนาหูมากเรื่องกรณีที่ว่าอ่า
สถานที่ท่องเที่ยวที่เขามีกินเหล้าแล้วก็มีน้องน้องมานั่งเหมือนแบบ
ดื่มเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย เอออะไรอย่าง ไปคลับเป็นเล้า
นั้นน่ะคุณศักดิ์สยามก็บอกว่าไม่เกี่ยวเห็นบอกพูดถึงอาซ้ออะไร
ไม่ใช่เหรอยิ่งไม่ใช่ผมใหญ่เลยและที่สำคัญผมก็ไม่ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวนั้น
ก็บอกมาตั้งแต่แรกแล้วนี่นี่นี่ มีเนี่ยพูดถึงบุคคลซึ่งมีภรรยา
ซอก็หมายถึงผู้หญิงบอกพูดถึงบุคคลที่มีภรรยาแล้วก็ไม่เกี่ยวกับผม
ผมเนี่ยไม่มีทั้งภรรยาแล้วก็ไม่ได้ไปสถานบริการที่ว่าด้วย
เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องไทม์ไลน์อะ
คือผมก็แจ้งกับทางสาธารณสุขไปแล้วไง
รายงานเข้าไปหมดแล้วก็เดี๋ยวให้ทางสอทอเป็นคนชี้แจงไทม์ไลน์ของผมก็แล้วกัน
เพราะว่าบอกสาธารณสุขไปแล้วสาธารณสุขก็ไปเรียบเรียงเอาเอง
แล้วก็เป็นคนชี้แจงอีกทีแล้วกันนั่นคือความหมายนะคะ
ซึ่งการแจกแจงไทม์ไลน์บอกว่าอยากจะให้แจกแจงโดยท่านได้ไหม
และขอให้เอาให้ละเอียดหน่อยได้ไหมเนี่ยมันเริ่มจาก
เพราะว่าหลายคนพอไปตรวจสอบดูมันไม่ได้มาครบทุกวันนะคุณ
มันหายไปเหรอคะ มันมันมีขาดขาดแหว่งแหว่ง
ชื่อตอนไทม์ไลน์ที่หายไปเหรอคะ ซีรีส์เกาหลี
นายวิโรธลักษณะอดิษรสสพรรคก้าวไกลนะคะ
ทวิตเรียกร้องให้ดึงข้อมูลจากการเช็คอินเลย
แอปพลิเคชันไทยชนะของคุณศักดิ์สยาม
และพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ซึ่งเป็นรายล่าสุดเนี่ยนะคะนักการเมืองรายล่าสุดที่ติดโควิด สิบเก้า
บอกว่าให้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดหน่อย ขณะเดียวกันมีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อของพลโทสรรเสริญด้วย
เป็นแบบนี้นะคะท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนการติดเชื้อเนี่ยพลโทสรรเสริญไปร่วมงานเตะฟุตบอลนัดกระชับมิตร
ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องทหารม้าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
พอดีหนึ่งในนั้นเนี่ยมีบุคคลที่ชื่นชอบไปท่องเที่ยว
ตามสถานบันเทิงและย่านทองหล่อไปร่วมงานด้วย
คาดว่าอาจจะไปเที่ยวพักผ่อนมานี่แหละ

ก็เลยติดมาแล้วมาร่วมงานฟุตบอลและนึกสภาพงานฟุตบอลนะคะ
ตะโกนเชียร์ตะโกนบอกในสนามหรือว่าอาจจะเป็นการร่วมวิ่งในสนามด้วยเนี่ย
มันก็เลย คือมันเอาพูดตรงนะน้ำลายมันก็กระจายอะค่ะ
อันนี้ภาพที่ขึ้นอยู่นี้นี่มาจากเพจของคุณชูวิทย์วันนี้ช่วงบ่ายคุณชูวิทย์ออกมา
ที่อยู่ที่ทองหล่อนะที่เขาบอกว่าเป็นคลัสเตอร์กลุ่มเนี้ย
เป็นกลุ่มแรกเลยที่ติดแล้วก็กระจายกระจายไปก็มีคนที่ทำงานที่นี่ติดเยอะ
สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า วันนี้เนี่ยนะคะ เราเจอผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ สี่ร้อยห้า รายนะคะ
ผู้ป่วยยืนยันสะสมตอนนี้ก็เลยพุ่งไปแตะสามหมื่นแล้วค่ะนี่สามหมื่นสามร้อยสิบราย
เป็นวันแรกของไทยที่มีผู้ป่วยทะลุสามหมื่นราย
เป็นห่วงกลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อการวางแผนการเดินทาง
แล้วก็กระทบต่อการประกอบการของผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
เพราะครั้งนี้เนี่ยนายกบอกว่าก็ค่อนข้างชัดเจนว่า
มันเป็นการแพร่ระบาดจากสถานบันเทิง
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้กระทรวงสาธารณสุขก็จะเสนอต่อที่ประชุมสบค.
ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการก็คือเป็นสบคชุดใหญ่ ค่ะ
โดยจะพิจารณาจากจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อ
ที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงและสถานประกอบการ
รวมถึงจังหวัดที่มีความเสี่ยงหรือเป็นทางผ่านที่มีสถานบันเทิงจำนวนมากนะคะ
ซึ่งกลายพันธุ์ด้วยนะเป็นอังกฤษกลายพันธุ์ด้วยนะ
เพราะมันแพร่ระบาดเร็วแล้วก็ติดง่ายกว่าสายพันธุ์ธรรมดาถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่า
และสายพันธุ์นี้ยังสามารถหนีภูมิคุ้มกันของวัคซีนเชื้อตาย
ส่วนนายอนันต์จงแก้ววัฒนาผอกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญในหลายมุมนะคะ
ทีนี้หลายคนตั้งคำถามเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวนะแล้วโควิดสายพันธุ์อังกฤษมันเข้ามาในไทยได้ยังไงเหรอ
เราไม่ได้เปิดประเทศเลยนี่นาเขาบอกว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นจากการเคลื่อนย้ายถ่ายเทกลุ่มคนชาวกัมพูชา
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้สายพันธุ์นี้มันระบาดอยู่ที่กัมพูชาแล้วคือตอนนั้นเนี่ยมันมีการเปิดพื้นที่ที่ให้แรงงานเดินทางกลับเดินทางมาอะไรแบบนี้

นี่เป็นการสืบสวนโรคสอบสวนโรค เบื้อง ต้นนะคะที่มาที่ไปเนี่ยนะคะ ใช่ ค่ะ